ที่ตอนนี้โอ้โหบอกเลยฮอตฮิตมาก
เพราะว่าที่ฟาร์มกบที่จังหวัดพยาว
เขาเพาะลูกออสขายสร้างรายได้อย่างดี
พยาวเคยไปหากบไหม
ต้องถามนุ๊กกี้ช่างภาพในสตูดิโอของเรานะ

ดูสิว่าคุณชนะจะตามไปด้วยหรือไม่ ไป อ่า
ไปไหม ถ้ามีโอกาสจะลองไปดูตามคู่ซีเมืองพยาวไป

บ้านเลขที่สองเก้าแปดหมู่สามบ้านดงเคียนตำบลห้วยยางขาม
อำเภอจุนจังหวัดพยาวไปไปที่นี่หน่อยเพราะว่าเขาเปิดฟาร์มกบ
ฟาร์มกบจักริดเพาะเลี้ยงลูกออสหรือว่าลูกกบอะเบบี้กบอะ
เอาจริงลูกออสเนี่ยเพาะเลี้ยงแล้วสร้างรายได้ดีเหรอ
คุณเขาบอกว่าขายทางออนไลน์
แล้วก็ขายตามตลาดด้วยนะทั้งในจังหวัดเองต่างจังหวัดเอง
เพาะพันกบหรือว่าลูกออสขายมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
ใช้พื้นที่ในบ้านเนี่ยสร้างบ่อเลี้ยงกบไว้ยี่สิบบ่อ

ซึ่งกบที่นำมาเพาะพันธุ์ขายเป็นกบพันธุ์เมือง

เริ่มเพาะขายพันลูกออสตั้งแต่หนึ่งเดือนนะคะ

และสองเดือนตัวละสองบาท
ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
แต่ละปีสร้างรายได้หลายแสนบาทนะคะ
หลักแสนเลยนะคะสำหรับตลาดที่ซื้อขาย

เดี๋ยวนี้เขาซื้อขายลูกออสดูกบเขาดิ
ตัวใหญ่มากนะแล้วก็มีการส่งขายไปที่ตลาดเชียงรายด้วย
และมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงฟาร์มก็มี
ถ้าสนใจสั่งซื้อพันลูกกบทุกรุ่นทุกขนาด
หรือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ติดต่อสอบถามที่
กบเขาอวบอ้วนใหญ่โต ตัวใหญ่มีกบพื้นเมืองแล้วก็กบพันธุ์ผสม

แสดงว่านี่ถูกกักเอาไว้บางส่วน
ตามในช่วงเกษตรทำเงิน

แต่ว่าอย่างนั้นคือข้อมูลมันมีเยอะ
ค่อยเล่ากันไปหรือใครจะโทรหาทางฟาร์มก็ได้เลยนะคะ